คุณผู้ชมครับไปดูหนึ่งคลิปที่กำลังมีการวิพากษ์วิจารณ์กันในขณะนี้นะฮะ
ผู้ชายคนหนึ่งขับรถยนต์หรูเข้าไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวทุ่งครุ
รอปภก็ถามว่าจะไปบ้านไหนก็บอกเลขที่บ้านไม่ได้
มีเบอร์โทรของเจ้าของบ้านไหมก็บอกไม่ได้
เขาก็ไม่ให้เข้าซึ่งทำถูกตามระเบียบของหมู่บ้านอยู่แล้ว
แต่หนุ่มคนนี้โอ้โหไปพูดจาเหมือนเป็นการดูถูกอาชีพของการเป็นรอปภของเขา

จากบ้านเลขที่คุณจะดูคุณตามมา เอาแล้วแต่มึงจะแจ้งจับมึงก็จับกูไปเพราะกูจอดมีบัตรประชาชนก็ยึดไป พี่บุกรุกนะครับถ้าแบบ ผมไม่ได้ยึดผมเอาคืนแล้วครับไม่เอาเอง นี่ฮะไม่รู้จักบ้านเลขที่จะแจ้งจับก็ก็จับไป

เขาก็หายเข้าไปในหมู่บ้านไม่รู้ไปบ้านไหน

คือเขาไม่พอใจที่รบพอเนี่ยถามข้อมูลว่าคุณจะไปหาบ้านไหนต้องแลกบัตรด้วย
บ้านเลขที่ก็บอกไม่ได้มีเบอร์โทรไหมก็บอกไม่ได้
ยื่นบัตรให้รบพอแล้วก็เดินดุ่มหายไป
เหตุการณ์ไม่จบแค่นี้สักครู่เขาย้อนกลับมา
กลับมาพยายามจะขับรถเข้าไปอีก
แต่ก็ตอบคำถามของรอปภไม่ได้
เขาก็เลยไม่เปิดไม้กั้นให้เข้าไปซึ่งรบพอทำถูกต้องอยู่แล้วนะครับ
ชายคนนี้หัวเสียมากกว่าเดิมตัดสินใจเขาถือสายพ่วงแบตเตอรี่รถยนต์นะคุณผู้ชม
เดินเข้าไปในหมู่บ้านเหมือนเป็นอาวุธนะฮะเดินเข้าไป
แต่ครั้งนี้มีการพูดจาดูถูกอาชีพรอปภหนักกว่าเดิม
โอ้โหชาวเน็ตนะตำหนิผู้ชายคนขับรถบีเอ็มนี่โอ้โหระงมเลย
แล้วก็บอกว่ารอปภเขาทำถูกต้องอยู่แล้ว
เพื่อความปลอดภัยของคนในหมู่บ้านเพราะไม่รู้คุณจะไปหาเรื่องใครในหมู่บ้านหรือเปล่า
ใช่ไหมอาจจะไปตามหาคนหรืออะไรก็แล้วแต่แหละนะฮะ
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบกันกับนายจักริดวัฒโนธอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นตำแหน่งหัวหน้าชุดรักษาความปลอดภัยของบริษัทแห่งหนึ่ง
รับหน้าที่ดูแลหมู่บ้านนี้แล้วก็เป็นคนถ่ายคลิปบอกว่า
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดเที่ยงเมื่อวาน
หมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านพุทธบูชาทุ่งครุกรุงเทพมหานคร
ผู้ชายคนนี้ไม่รู้เลขที่บ้านที่มาติดต่อ
ไม่มีเบอร์ของเจ้าของบ้านก็เลยไม่อนุญาตให้เข้าไปในบ้านได้
แล้วก็มีการปิดประตูล็อกรถแล้วก็เดินเข้าไปตามที่เห็นในคลิป
ในต้นคลิปเลยนะฮะโดยจอดเอาไว้อย่างนั้นหนึ่งชั่วโมงแล้วก็หายเข้าไป
แล้วก็มีการต่อว่าต่อขานรอปภแล้วก็ขับรถกลับออกไปนะ
นายจักริตบอกว่าเขาเฉยกับเหตุการณ์แบบนี้
เพราะอาชีพรปภมันต้องเจอกับแรงกดดันแบบนี้เป็นธรรมดาอยู่แล้ว
แล้วก็ไม่ท้อหรอกจะทำงานตามขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัย
ให้กับคนในหมู่บ้านต่อไปไปฟังเสียงเขาเลยครับ
คือเราทำงานอย่างนี้แรงกดดันเราต้องรับมันให้ได้
คือ รอพอทุกคน ผมว่าน่าจะเคยเจอเหมือนผมอยู่
เราก็ทำหน้าที่ของเราไปเราทำดีเราไม่ต้องท้อ
ขอฝากถึงรอพอด้วยแล้วกัน

กินใจจริงดูเหมือนตัวจริงก็หล่อด้วยนะ

ก็เป็นกำลังใจให้กับรอปภทุกคนเข้าใจว่าโดนแรงกดดันแบบนี้กันตลอดแหละ
บางทีคนจะเข้าไปก็หัวเสียอะไรแบบนี้เนาะนะครับสู้ต่อไป
ทุกอาชีพมีคุณค่านะคะถ้าหากว่าขาดอาชีพใดอาชีพหนึ่งนี้ไม่ได้ ถูกต้อง